รูปกันไปเลยนะคะก็เป็นรูปภาพไม่ได้เป็นรูป
รูปนี้ใช่ไหม เป็นรูปเดียวคุณเขาบอกว่าสนิทสนมกันใช่ไหม
ตอนนี้หลายคนอยากจะเห็นภาพคู่ภาพคู่ยังไม่มาไม่เป็นไรนะคะ
ล่าสุดเนี่ยหนุ่มท็อปเขาก็ขออย่างที่บอกไปเปิดการ์ดพ่อบ้านใจกล้ามาก่อนเลย
โพสต์ภาพเดี่ยวของใบเฟิร์นมาในลุคหวานชุดลูกไม้สีขาวเนี่ย
นั่งทำหน้ากรุ่มกริ่มยิ้มละมุนละมัยฝีมือการลั่นชัตเตอร์ของฝ่ายชายเขานั่นแหละค่ะ

ดรนทนความหวานนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ

เช่นเดียวกันกับสาวมัดหมี่พิมดาวค่ะ

ขันหมากมาแล้ว

แวะทิ้งความกวนเอาไว้สักหน่อยด้วยละกัน

เขาบอกว่าไม่ยอมเปิดตัวออกสื่อสักที
รู้ไหมเนี่ยแฟนเขารอรูปคู่กันอยู่นะจ๊ะ